อยากให้ดูคลิปนี้ชาวเน็ตบอกว่าฮากระจายเลยนะคะ
แล้วก็มีคนเข้าไปรับชมคลิปนี้แล้วกว่าล้านวิวคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์นักเรียนนายสิบตำรวจค่ะ
เขามีการซักซ้อมแผนถ้าเกิดว่าเผชิญเหตุ
กรณีที่คุณผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ถูกจับเป็นตัวประกันแล้วต้องทำยังไง
แล้วทำไมชาวเน็ตถึงดูคลิปนี้เยอะ

นี่แหละ มึงหนีไปกับตำรวจ
น้องเขาถูกทำร้ายพี่มาช่วยพี่มาช่วย วางมีดลงก่อน
เราเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าตำรวจเขามีการซ้อมอะไรแบบนี้นะ
จำลองเหตุการณ์อะไรอย่างนี้นะ
นักเรียนในสิบไงพวกนักเรียนในสิบตำรวจอะไรอย่างนี้
แล้วยิ้มทำไมยิ้มทำไมเนี่ยคนนี้ยิ้มทำไมเนี่ย
ไม่ได้นะมันต้องเล่นให้สมบทบาท
อ๋อเหรอ เออเนี่ยดูสิ เห็นไหมฮะ
เป็นคลิปที่คนดูมากกว่าล้านครั้งนะคะ
แล้วก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เขาบอกว่า
จำลองแผนสุดฮาเลยทีเดียวค่ะ

ซักซ้อมเผชิญเหตุช่วยเด็กและสตรี
นักเรียนในสิบตำรวจนะคะโดยมีการสมมุติเหตุการณ์ว่าคนร้ายเนี่ยจับเหยื่อผู้หญิงหรือว่าเด็กเนี่ยมาเป็นตัวประกันแล้วก็ใช้อาวุธมีดเนี่ยจี้คอ
ทางตำรวจก็เข้าเจรจาต่อรองกับคนร้ายให้ปล่อยตัวประกันใช่ไหมคุณเห็นไหมลักษณะการเจรจาต่อรองนะ
ก่อนที่จะอาศัยช่วงที่คนร้ายเผลอเข้าไปล็อกตัวคนร้ายจากด้านหลังแล้วก็จับกลุ่มตัวคนร้ายได้สำเร็จแบบนี้นะคะ
งานนี้ชาวเน็ตบอกว่าแหมนักเรียนในสิบตำรวจอาจจะเล่นไม่สมจริงเท่าไหร่
แต่ชาวเน็ตก็ยกนิ้วให้ในความหาเพราะดูกี่ทีก็ไม่น่า
ตัวละครถ่ายคลิปเห็นไหมนี่ตัวละครถ่ายคลิป
มีตัวละครลุมประชาธรรมมีรุมประชาธรรมด้วยนะ
มาครบทีเดียวล่ะ ค่ะแล้วเห็นไหมในสิบเนี่ยที่

เออ ขำเพื่อน
ขำเพื่อนเพื่อนแสดงสมบทบาทนะครับ